ไปถึงดาวที่เคยจองเป็นดาวของเรา
ก็ยังคงอยู่ที่เดิมให้พบเจอ หนาว

บรรยากาศดีเหลือเกินตรงนั้นน่ะ

เขาบอกว่าไปเที่ยวตามยอดดอยมีปรากฏการณ์น้ำคงน้ำค้างแข็งกัน
เห็นใจทั้งสองท่านไม่มีโอกาสได้ไปกับเขา

สัมผัสไอหนาวลมเย็นบนสตูนี้เลยทีเดียว
นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าชาวเหนือ
เนี่ยนะครับหรือว่าใครก็ตามแต่ที่มีแผนจะไปเที่ยวภาคเหนือ
ตามยอดดอยต่างก็มีโอกาสที่จะเจอปรากฏการณ์น้ำค้างแข็ง
รวมไปถึงในพื้นที่ภาคอีสานอากาศก็จะเย็นต่อเนื่อง

เสาร์อาทิตย์นี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าลมหนาวเนี่ยนะครับก็จะส่งมาถึงกรุงเทพ

แต่เมื่อเช้าก็เริ่มเย็นแล้วนะเอาจริง ต้อง
จริงลงมาตั้งแต่ประมาณช่วงกลางสัปดาห์แล้ว
ก็ค่อยแผ่มาทีละนิดทีละนิด
ก็ลงสูงสุดพีคสุดเนี่ยคือวันเสาร์อาทิตย์นี้
แล้วหลังจากเสาร์อาทิตย์ก็จะค่อยแผ่วออกไปแผ่วออกไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้า
ดังนั้นช่วงกลางสัปดาห์หน้าจะประมาณนี้ประมาณนี้

ตอนนั้นก็ให้เราได้มีโอกาสได้ใช้หน้ากากอนามัยที่เราได้ซื้อมาก่อน

แต่ทีนี้เดี๋ยวใครจะไปเที่ยวเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่า
ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้สภาพอากาศวันนี้จะเป็นอย่างไร
ใครทำกิจกรรมอะไรก็ตามแต่เดี๋ยวมาดูกันหน่อย

คุณผู้ชมนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับแสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆ
ก็จะสังเกตว่าในเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตาเลยทีเดียว
แบบนี้ก็เป็นสัญญาณว่าอากาศเย็นได้มีการแผลลงมานะครับ
กดทำให้กลุ่มก้อนเมฆไม่สามารถที่จะก่อกลายเป็นเมฆฝน

ดังนั้นช่วงกลางวันแดดจะแรงเป็นพิเศษ
ใครออกทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ต้องระวังหน่อย
ส่วนสีม่วงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คืออากาศเย็น
จะสังเกตว่ามีการแผลลงมาประชิดในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือ
สังเกตว่าสีม่วงซึมเข้ามาในพื้นที่ภาคเหนือ

ซึ่งก็เป็นปัจจัยทำให้อากาศนั้นเย็นลง
ประกอบกับตรงนี้ครับคลื่นกระแสลมที่พัดมาอย่างต่อเนื่อง
ตัวนี้ทำให้อากาศเย็นลงอย่างรวดเร็ว
แต่ว่าสองสามวันตัวนี้ก็จะค่อยหายไป
จะถูกแทนที่ด้วยมวลอากาศเย็นจากจีน

เวลาอากาศเย็นมาจะมาภาคอีสานก่อน

ทำให้ตอนเช้ามีอากาศเย็นสบาย
อุณหภูมิภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเนี่ยนะครับ

ส่วนนี่คือกระแสลมรวมไปถึงฝน
จะสังเกตว่าขณะนี้มีการก่อตัวของหย่อมฝนสองหย่อม
่อมหนึ่งอยู่ในแถวบริเวณปลายของประเทศอินโดนีเซีย

หย่อมนี้ดึงฝนออกไปจากเมืองในของเรา
ก็ทำให้พื้นที่ภาคใต้ฝนลดลงในระยะนี้
แต่ว่าคลื่นลมนะครับยังคงแรงนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่จังหวัดสุราธานีลงไป
จะสังเกตว่าเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินก็คือคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือในบริเวณดังกล่าวก็ต้องระวังหน่อย
ช่วงนี้คลื่นอาจจะแรงเป็นพิเศษส่วนยอดดอยอินทนนท์ครับต่ำขณะนี้เนี่ยนะครับห้าองศาเซลเซียส
และถ้าหากดูการคาดการณ์ต่อไปเป็นการคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไป
ก็จะสังเกตว่าอุณหภูมิจะค่อย ลดลงอีกครั้งหนึ่งในช่วงวันอาทิตย์
ก็ต่ำสุดประมาณห้าองศาสูงสุดประมาณสิบเอ็ดองศา
แล้วก็จะทรงแบบนี้ต่อเนื่องนะครับก็คาดการณ์ว่าจะไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้า
นี่คือสภาพอากาศความหนาวเย็นนะครับที่ใครอยากที่จะไปสัมผัสกันก็คงต้องเตรียมเครื่องนุ่งห่มไปหน่อยนะครับ
เพราะว่าอาจจะไปเจออากาศที่หนาวจัดๆเนี่ยนะครับคนกรุงอากาศร้อนๆไปเจอหนาวจัด
อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยกันได้นี่ เดี๋ยวเขาบอกแม่คณิ้งจะมาแล้ว

เนี่ย เอาเอานี่นี่นี่นี่โอ้โห มาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่ใช่ขอหวย โอ้